เอาใครนะที่ทำแบบนี้นะใครที่มือไม่ดีเลยระวังจะเจอดี
ระวังจะโดนไม่ใช่แค่ตีมือหักดูสิคุณเอาสีสเปรย์มาพ่น
พ่นป้ายตรงศาลแบบเนี้ยครับทำเพื่ออะไรอะคุณ ระวังนะ
เดี๋ยวเจ้าท่านจะลงโทษ นี่ไงถึงบอกว่าระวังจะโดนดี
อาจจะไม่ใช่แค่ตีมือหักนะมาทำแบบนี้เนี่ยอุ้ยแล้วมีกล้องวงจรปิดนะ
ใช่ไหมเนี่ยกลางคืนแบบนี้เอามาค่อยพ่นพ่นพ่น หรือเป็น
กราฟิตี้ มาพ่นเป็นกราฟิตี้ ไม่ใช่ล่ะ ผลงานศิลปะเหรอศิลปะสิไม่ว่า
คุณขี่มอเตอร์ไซค์มานะแล้วก็มาตรงทางทางเข้าศาลเจ้าทองแดงเนี่ย
ที่บ้านบึงชนบุรีแล้วก็พ่นพ่นสีสเปรย์แบบใจเย็นเย็นเลยนะ
โพสต์ภาพนี้คลิปนี้จากกล้องวงจรปิดนี่แหละแล้วก็บอกว่าหาเรื่องใส่ตัวเองนะครับ ครับ
ป้ายมันก็อยู่ของมันดีต่างคนต่างอยู่ก็ไม่ชอบใช่ไหม
งั้นฝากเอาของกลับไปด้วยนะครับดีมาดีกลับร้ายมาก็ร้ายตอบ
เตรียมตัวรับได้เลยครับรู้เรื่องโอ้ขู่แบบนี้
แต่คนไปคอมเมนต์สิไปสาบแช่งไปด่าทอ
แล้วร่างทรงประจำศาลเจ้าที่นี่เนี่ยนะเล่าให้ฟังแบบนี้
เมื่อเช้าวันเสาร์มีลูกศิษย์มาบอกบอกว่าเนี่ย ป้ายชื่อสารเจ้าน่ะโดนใครก็ไม่รู้
เอาสีสเปรย์มาพ่นพ่นแบบนี้พอไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
จริงป้ายของสารเจ้าสองจุดโดนพ่นแบบนี้หมดเลย
ทีนี้ ไอ้ที่ ไปโพสต์ใน เฟซบุ๊ก เนี่ยมันเป็น เหตุการณ์ที่ เกิด ขึ้นตอนเย็นของวันที่สี่พฤศจิกานะที่โดน ถูกที่ เอา สเปร ย์สีส เปร ย์พ่นใต้ของศาลเจ้า
ก็แจ้งความเวลาที่สพบ้านบึงให้ตำรวจเนี่ยตามตัวมือไม่ดีคนนี้มาดำเนินคดีหน่อย
แล้วก็ฝากไปถึงคนก่อเหตุด้วยว่าหยุดเถอะอย่าทำแบบนี้เลย
มันเดือดร้อนแล้วทรัพย์สินอย่างอื่นก็ได้รับความเสียหาย
ตอนที่เขาไปลงบันทึกประจำวันแล้วก็มีเห็นไหมคะภาพถ่ายของฝีมืออะไรนะ
ไม่ใช่กราฟิตี้ไม่ใช่งานศิลปะ

แต่ก็อยากรู้นะว่าพ่นอะไรทำไมนะ